ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมที่ศิลปินนักร้องจิตอาสาสามท่านและชุมชนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเกาะพยามได้มีการผนึกกำลังกันสร้างแนวปะการังเทียม
เพื่อพิทักษ์ท้องทะเลเกาะพยามและสร้างบ้านให้กับสัตว์ทะเลขนาดเล็กรวมถึงปลาการ์ตูนด้วยนะคะ
ศิลปินจิตอาสาก็นำทีมโดยเอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์ ติ๊กกฤษศิกรพรสาธิตนักร้องนำวงเพกราวและอัตอังกูลธนาทรัพย์เจริญเยสเดย์นะคะ
ได้ร่วมกันกับกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวจังหวัดระนองปลูกปะการังในพื้นที่เกาะพะยาม
เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างความสมบูรณ์ให้กับทุกสรรพสิ่งในระบบนิเวศเกาะพะยามทุกมิตินะคะ
ทั้งคนสัตว์ดินน้ำป่าไม้อากาศและทะเลค่ะที่ผ่านมาเป็นผลจากภาวะโลกร้อน
เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในมหาสมุทรและพายุจึงส่งผลกระทบกับแนวปะการังในทะเลโดยตรงค่ะ
นายประยูนคีรินครูฝึกดำน้ำลึกจิตอาสาบอกว่ากิจกรรมปลูกปะการังเริ่มจากออกไปดำน้ำสำรวจพื้นที่แนวปะการังเดิม
จนสามารถกำหนดพื้นที่แนวอนุรักษ์ขนาดกว้าง แปดสิบ เมตร ยาว สี่ร้อย เมตร ที่ฝั่งทิศเหนือของเกาะพะยาม
จากนั้นก็คัดกิ่งปาการังที่สมบูรณ์เพื่อขยายพันธุ์ตลอดไปนะคะ
นายประยูนบอกว่าจากการดำน้ำสำรวจท้องทะเลหลังปลูกแนวปาการังแล้วพบว่า
แนวปะการังเดิมที่เสียหายฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจนมีปลาเล็กปลาน้อยปลาการ์ตูนกลับเข้ามาเวียนว่ายและอาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ
ขณะที่เอ๊ะจิรากรหนึ่งในศิลปินที่เข้าร่วมกิจกรรมบอกว่ารู้สึกประทับใจ
และได้ความรู้ในการปลูกปากการังตลอดจนการดูแลธรรมชาติในระยะยาว
เพราะเมื่อปากการังเติบโตก็จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของปลา
ชาวประมงพื้นบ้านก็สามารถจับปลาได้เพิ่มขึ้น
การท่องเที่ยวก็สามารถดำน้ำชมโลกใต้ทะเลที่งดงามนะคะ
สำหรับกิจกรรมปลูกแนวปาการังเทียมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือ
จากนักดำน้ำทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจเข้าร่วมพิทักษ์ท้องทะเลเกาะพะยามนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันอนุรักษ์ดูแลทรัพยากรที่สำคัญ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อความสมบูรณ์ ของท้องทะเลไทยค่ะ